สมุทรปราการมีเหมือนกันเลยนะคะ

มีวัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน
คนหนึ่งลงมาหยิบไม้กวาดทางมะพร้าวเลย

แล้วก็ไล่ฟาดทุกคนที่นั่งอยู่ในโต๊ะค่ะ
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งโดนลูกหลง
ปากเนี่ยนะคะฉีกเย็บไปสิบสี่เข็มอะ
แล้วเป็นผู้หญิงอะคุณผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาโพสต์ภาพบาดแผลนะคะ
ของวัยรุ่นชายหญิงที่ถูกของแข็งตีเข้าที่มือแล้วก็ใบหน้า
จนปากฉีกเนี่ยต้องเย็บเลยนะคะ
โพสต์บอกว่าถูกวัยรุ่นที่ไม่รู้จักเข้ามาหาเรื่องและทำร้ายร่างกาย
โดยที่ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มของคืนวันที่สิบห้าเมษายนค่ะ

เราต้องเบลอภาพไว้นะเพราะปากเขาฉีกเลยแล้วเลือดมันก็ออกด้วยอะ
นายอธิคมคิดชอบวัยสามสิบสองปีเล่ารายละเอียดของเรื่องนี้นะคะบอกว่า
เขากับเพื่อนเนี่ยนั่งสังสรรค์กันอยู่ในร้านขายอาหารสี่คน
ที่ซอยพร้อมนิมิตรเจ็ดในอำเภอเมืองสมุทรปราการ
อยู่มีวัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านค่ะ
แล้วคนที่นั่งซ้อนท้ายเดินลงจากรถหันไปหยิบไม้กวาดทางมะพร้าว
คุณเคยเห็นใช่ไหมไม้กวาดทางมะพร้าวที่เขาจะมัดรวมกันเป็นหลายเส้น
ไว้กวาดพื้นกวาดน้ำอะ มันแข็งนะแล้วมันก็แหลมด้วย
ไม้กวาดทางมะพร้าวมาเสร็จก็เดินตรงมาที่เขาเลย
แล้วเอาไม้กวาดในมือฟาดเข้าไปกลางโต๊ะพูดขึ้นมาว่า
มึงเก๋าเหรอยังไม่ทันมีใครตอบเลยค่ะ
วัยรุ่นคนนี้ก็เอาไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ยฟาดใส่ทุกคนที่อยู่ขวางหน้าไม่ยั้งเลย
เพื่อนคนหนึ่งถูกตีเข้าที่แขนซ้ายเอ็นข้อมือฉีกขาดเลยนะคะ
ส่วนแฟนสาวของเขานางสาวออนอุมาบัวแย้มเนี่ยถูกฟาดเข้าใบหน้าเนี่ยค่ะปากฉีกเย็บไปสิบสี่เข็มเลย
นายอธิคมบอกว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครในชุมชนแห่งนี้เลยนะ
เขาไม่ใช่คนที่อยู่ในอำเภอเมืองสมุทรประการไม่ใช่เจ้าถิ่น
เขามาเช่าสถานที่ขายของช่วงสงกราน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่มาก่อเหตุเป็นใครมาจากไหนไม่รู้จักเลย
ทีนี้การติดตามตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุนะคะ
ชุดสืบสวนสพเมืองสมุทรประการลงพื้นที่หาตัวแล้ว
ก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดหาเส้นทางหลบหนี
ชุดสืบสวนมั่นใจว่ากลุ่มก่อเหตุน่าจะเป็นวัยรุ่นในชุมชนนี่แหละ

แล้วก็คาดการณ์ว่าการก่อเหตุเนี่ยน่าจะต้องการประกาศศักดาความเป็นเจ้าถิ่น